คุณผู้ชมคะดูเรื่องสภาพอากาศกันแบบนี้มารายงานให้ฟังเป็นประจำเลยนะคะ
แล้วช่วงนี้ก็ต้องระวังด้วยแหละเพราะว่าพี่ดาวเขาก็เตือนเอาไว้แล้ว อืม
บ้านคุณผู้ชมสภาพอากาศวันนี้เป็นยังไงมีฝนไหม
ส่งข้อความมาบอกกันได้เหมือนเดิมนะคะ
ดูข่าวนี้หน่อยค่ะคุณลุงคนนี้
ใช่ลุงแกออกไปจับปลาไหลออกไปหากบตามแอ่งน้ำ
ปรากฏหลงป่านี่ตั้งแต่สายของวันเสาร์นะ
เพิ่งมาเจอตัวเนี่ยเขาตามหากันตั้งนาน

พี่เบิร์ดคิดดูสิ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารโอ้โหจะเข้าวันที่สี่แล้วนะ
คือคือเจอติดต่อได้ช่วงเที่ยงเมื่อวานไงคะ
นี่เจ้าหน้าที่พร้อมกับทีมกู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านเกือบห้าสิบคน
ลงพื้นที่ไปที่บริเวณพื้นที่ป่ารอยต่อห้าจังหวัดภาคตะวันออกค่ะ
อยู่ที่อำเภอแก่งหางแมวของจันทบุรีนะคะ
ออกไปเนี่ยจะตามหาตัวคุณลุงลินทองศรีฮาเนศอายุหกสิบสี่ปี
ลุงหายตัวไปตั้งแต่สายของเมื่อวันเสาร์ค่ะ
แล้วปรากฏว่าตอนที่ออกหาลุงกันเนี่ยวันอาทิตย์ก็หาทั้งวัน
จนมาตอนเที่ยงเมื่อวานค่ะญาติติดต่อกับลุงลินได้
ถามว่าอ้าวติดต่อกับลุงลินทองได้ยังไง
มือถือมีสัญญาณนะแล้วลุงลินทองก็ยืนยันว่าปลอดภัยดี
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องพากันเดินเท้าเข้าไปในป่า
นี่ใช้เวลานานเหมือนกันนะคุณผู้ชม
เกือบสามชั่วโมงแน่จนเจอตัวของคุณลุงลินทอง
นี่ต้องเอาเกลือแร่ให้ลุงดื่มก่อนเลยนะ
เพราะว่าตอนนั้นที่เจอลุงอิดโรยมาก
ไม่ได้กินข้าวถามว่าลุงลุงเอาชีวิตรอดมาได้ยังไง
เอาขนมต่างรองท้องแล้วก็พาตัวลุงลินออกมาข้างนอก

วันเสาร์ลุงเข้าป่า
ตั้งใจว่าจะไปจับปลาไหลจะไปจับกบตามแหล่งน้ำ

แต่พอตอนบ่ายฝนมันตก
ทีนี้ตอนหลบฝนเนี่ยหลงหลงป่าไปไหนไม่ถูกออกไปไหนไม่ได้

นอนตรงใต้โขดหินใหญ่หลบพวกโขลงช้างไง

พอตอนเช้าเนี่ยหาทางเดินออกจากป่ามา

ว่าเอ๊ะไหนทิศตะวันออก
แล้วก็เดินมาเรื่อยเดินมาเรื่อยจนเมื่อวานนะคะ
เดินมาในจุดที่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
แล้วยังดีนะที่แบตมือถือไม่หมด
ทีนี้พอเห็นว่ามีสัญญาณก็เลยโทรหาญาติทันที
ญาติก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่พามาช่วย
นำตัวลุงลินทองออกมาได้สำเร็จแล้วก็ปลอดภัยนะคะ